เต้ยุติคดีแตงโมขอโทษลุงนิดทำสังคมเข้าใจผิด
พอมีข่าวว่าพี่เต้หยุดตอนแรกใครมาถอดปลั๊กแกว่า
ผมนึกในใจคนเดียวนะแต่พอสืบสาวราวเรื่องดูแล้ว
ถอดปลั๊กตัวเองนะฮะก็คงเป็นเพราะจากสาเหตุของลุงนิด
แล้วก็คุณศิระด้วย แล้วมันอาจจะกระทบการเป็นสสของเขาด้วย
คือคือคงมีคนบอกถ้ามีคนแจ้งความอีกมีคดีอีกเนี่ย
เรื่องของการตรวจสอบจริยธรรมในกระบวนการของการเป็นสอสอ

แกใช้ประโยคที่ว่าในขณะที่ผมทำงาน
แล้วมีคนโยนตะปูเรือใบบางทีมันก็เหนื่อยนะ
นี่แหละฮะทำให้พี่เต้ถอดปลั๊กตัวเอง
ครับไปแถลงเรื่องนี้ที่รัฐสภานะครับ

มันเป็นอาชีพของเรา สังเกตว่า
หน้าตาดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เดินเห็นไหม
เดินโอ้โห ดูจ่อยไหม
นะฮะดูสิ ยิ้มยิ้ม เจือนๆนะ เออ ยิ้มเจือนเชียว เออดูเหนื่อย อะ ยิ้มเจือน ยิ้ม เจือน ยิ้ม แย่ๆ นะ

เหมือนตอนที่ลงพื้นที่หาหลักฐานคดีคุณแตงโม
สสเต้ชี้แจงเหตุผลที่ถอดปลั๊กตัวเองนะครับ

ภารกิจตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถือว่าได้ทำเต็มที่แล้ว
ไม่ใช่ว่าจะทิ้งคดีไปเลยนะยังมองอยู่ห่างอย่างห่วงนะครับ
แล้วก็ยังมีทนายกิจสนะนะฮะที่ยังคงตามหาหลักฐาน

ส่วนหลักฐานต่างที่หามาได้นะครับ
มีทั้งคลิปทั้งพยานวัตถุก็มอบให้พนักงานสอบสวนไปหมดแล้ว

ซึ่งพนักงานสอบสวนคงใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ในการพิสูจน์
แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามยังคงมั่นใจว่าคดีนี้เป็นฆาตกรรมครับ ผมยังสันนิษฐานว่าเป็นประเด็นคดีฆาตกรรม เนื่องจากลักษณะบาดแผล ในร่างกายของน้องแตงโม ในร่างกาย ประกอบกับพฤติการของคนบนเรือ ซึ่ง ผมอธิบายเสริมไปว่า ถ้าเป็นคดีประมาทจริงๆเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนบนเรือจะ
ช่วยหรือไม่ก็ต้องหาชูชีพลงไปช่วยหรือโยนอะไรไปช่วย
ผมก็ยังยืนยันเรื่องเรื่องพฤติการทั้งระหว่างตกหลังตกของบุคคลทั้งห้า
ว่าเป็นที่น่าเคลือบแคงสงสัยว่าไม่ปกติ
เรื่องนี้ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะมาเกี่ยวกับผมแต่มันเป็นอยู่ในพื้นที่พระรามเจ็ด
ซึ่งผมอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ไม่ทำก็หาว่าแล้งน้ำใจ
ที่คำว่ายุติ หมายความว่า เราแบ่งพื้นที่ว่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็รู้สึก
เขาเรียกว่าเราก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อย
บวกกับก็มีคน อะไรนะ คุณศิระไปแจ้งความดำเนินคดีฮะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเออ เราอุตส่าห์ทำงานมาตั้งเดือนหนึ่งเนาะแทนที่จะมาช่วยกัน
ก็มันก็รู้สึกท้อนะท้อ
นี่แหละครับสสเต้บอกว่าขอยุติบทบาทไปก่อนนะแต่หากระหว่างนี้
ใครอยากให้กลับมาลุยสืบต่อมาลงชื่อไว้เขาพร้อมจะกลับมาทำงาน
เห็นว่าถ้ามีคนมาลงชื่อถึงแสนชื่อนะ แสนชื่อเขาเขาจะลุยต่อ แสนชื่อ
นอกจากนี้พี่เต้ยังขอโทษลุงนิดคนหาปลา
ที่ทำให้ได้รับผลกระทบจากคลิปขอนไม้

แล้วก็มาขอแถลงขอโทษอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยินดีนะจะชดใช้ค่าเสียหายหากมีการเรียกร้องฮะ
ผมขอโทษลุงนิดนะฮะถ้าทำให้พี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ย

ผมขอโทษลุงนิดนะฮะถ้าทำให้
มงคลกิจสุขสินทรานนท์ขอโทษลุงนิดนะคะจากใจ
แต่ลุงนิตบอกว่าดูไม่จริงใจ
จะยังคงเดินหน้าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
มาดูฝากฝั่งลุงนิดหน่อยนะคะลุงนิดชื่อเต็มก็คือ
นายวินิตรีปัญญานะคะเป็นลุงหาปลาในคลิปนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะเมื่อวานนี้เดินทางไปที่
โรงพักเมืองนนทบุรีนะคะไปพร้อมใครล่ะ
ก็ที่ปรึกษาไงที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะคะ
คุณศิราเจนจาคะนะคะผู้ซึ่งไม่ใช่อดีตสสพักพลังประชารัฐ

ไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครเป็น ผู้รับสมัครตั้งแต่แรกนะคะ
ไปยื่นเอกสารแต่งตั้งนะคะ

ยื่นเอกสารแต่งตั้งนายศิระเป็นทนายความ
ดำเนินคดีข้อหามินประมาทกับนายมงคลกิจ
หรือว่าพี่เต้อย่างเป็นทางการ
เขาเซ็นเอกสารกันแล้วนะคะว่าแต่งตั้งคุณศิระ เป็นทนายความนะคะ
ก็นักข่าวไปถามเออลุงนิดพี่สสเต้เนี่ย
แกโพสต์ในเฟซบุ๊กขอโทษแล้วนะ
รู้ไหมคะว่าลุงนิตบอกว่าไง ว่า

ถ้าจะขอโทษให้มาพูดกันต่อหน้า
เพราะที่ผ่านมาสสเต้ทำให้ลุงได้รับผลกระทบ
ทั้งต่อจิตใจและครอบครัว

ลูกสาวเนี่ยถึงขั้นล้มป่วยเลยนะคะถึงขั้นล้มป่วยเลยนะคะ
และลุงนิดกับภรรยาเองก็ทำมาหากินลำบากนะคะ อยาก ครับ

เดี๋ยวจะนำเสนอข่าวให้นะคะ
ทีนี้ลุงบอกต่อเราก็ถาม
เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะลุง
กับการที่ไม่รับคำขอโทษพี่เต้แบบนี้คือ
ต้องการรับสินไหมทดแทนเป็นตัวเงินหรือว่ากระเช้าหรือเปล่า

เวลาจะมาขอโทษเนี่ยมาขอโทษแบบต่อหน้าเลยนะคะ
คือพกมาอย่างเดียวความจริงใจ
ไม่ต้องไหว้สวยรวยกระเช้าเงินไม่ต้อง

ถ้าขอโทษแทนอย่างนั้นมันไม่ได้ครับ

แล้วก็ประชาชนที่เขาเข้าใจผมผิด
ถ้าจริงใจจริงก็ต้องมาคุยกับผมนี่ครับ

อาจจะเตรียมกันมาหรือเปล่าลุงใช่ตัวจริงหรือเปล่าอย่าง
รับเงินมาหรือเปล่าลุงยืนยันหน่อยว่ายังไงบ้าง

ว่าคุณลุงรับเงินใครมาหรือเปล่า
ว่าให้ปฏิเสธว่าวัตถุประหลาดบางอย่าง
ที่อยู่ต่อหน้านั้นไม่ใช่คุณแตงโม
ลุงบอกว่าลุงไม่เคยรับเงินใครนะคะ

ทนายความส่วนตัวของลุงนิดค่ะ
บอกว่าการที่สสเต้ออกมาโพสต์ขอโทษนั้นนะ

แต่ไม่ช่วยบรรเทาความเสียหายของลุงนิดได้เลย
และไอ้การที่ออกมาพูดคำว่าขอโทษ

ว่าไปหมินประมาทลุงนิตนะคะ

ก็จะเดินหน้าแจ้งความฐานหมินประมาท
ด้วยการโฆษณากับสสเต้นะคะ คือการแจ้งความหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือหมิ่นประมาททั่วไป
แบบหลังเนี่ยที่ด่ากันผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยโฆษณานะคะ

คือประชาชนส่วนมากเนี่ยรับรู้นะคะ
รวมทั้งจะมีผู้ยื่นเรื่องตรวจสอบสสเต้

ที่เข้าไปแทรกแทรงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะสสเต้เอากล้องวงจรปิดทางราชการมาเปิดเผย
เรื่องนี้เนี่ยเรื่องของการแจ้งความเอาผิดตามจริยธรรมสส.
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคุณศิระคุณศิระ
คุณศิราเข้ามายุ่งเรื่องนี้ได้ยังไง

ค่ะคุณศิราบอกว่าไม่เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวนะคะ
ที่เขากับคุณสสเต้เขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่ามีนักข่าวบอกว่ามาช่วยลุงหน่อย
ลุงนิดเนี่ยแกเป็นชายหาปลา

คุณศิระก็เลยเข้ามาช่วยลุงนิดนะคะ
แล้วที่สำคัญไม่เคยรู้จักกับลุงนิดมาก่อนด้วยนะคะ
ประโยคเด็ดสำคัญที่คุณศิราพูดเมื่อวานนี้คือ
มันเป็นเรื่องของมวยถูกคู่คนดูถูกใจมากกว่า

แต่ถ้าย้อนไปตอนที่สสเต้เผชิญหน้า
แล้วก็ประสานสายตากับลุงนิดเนี่ยนะ

คนนี้ไม่ใช่เรือหาปลาเป็นคนละคนกัน เออแต่ล่าสุดก็ออกมาขอโทษแล้วนะฮะ ค่ะอ่า ค่ะ